แต่ว่าตอนนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยดีกว่าค่ะ
ครูเนี่ยไปเห็นว่างูกำลังเขมือบ
เขมือบอะไรเขมือบลูกไก่ ทีนี้ครูกับงูก็เลยสู้ก็เลยยื้อยุดกันครับอืม ว้า
ไม่ ธรรมดา สุดท้ายใครจะแพ้ใครจะชนะต้องดูข่าวนี้
นี่เห็นไหมเนี่ยค่ะพยายามจับอยู่นะ
แล้วดูสิคุณผู้ชม
ดึกแล้วนะสามทุ่มอะค่ะศูนย์วิทยุกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏิที่วัดกุยบุรีเขาได้รับแจ้ง

งูเนี่ยมันจะไปกินลูกไก่ในบ้านพักครูอยู่ที่โรงเรียนกุยบุรีวิทยาที่ประจวบ
ค่ะแล้วหน้าบ้านมีข้อไก่อยู่ไง

ครูแชมป์ภวัฒน์เขียวหวานเป็นครูพละ
แล้วกำลังยื้อยุดกับงูเมื่อกี้ดึงหางงูอยู่
งูก็จะหนีครูก็ตะโกนให้มาช่วยหน่อย

กู้ภัยก็เอาเชือกเอาบ่วงมาคล้องงูเอาไว้

ยาวสามเมตรเป็นงูเหลือมค่ะหนักสิบห้าโลคุณ

ครูกำลังจะเอา ลูกไก่ ใส่กรง ได้ยินเสียงไก่มันร้องไง มากันได้อย่าง นี้
เห็นพอดีเลยว่าเจ้าเหลือมเนี่ยอุ้ยน่ากลัว
มันเลื้อยเข้ามามาใต้กรงลูกไก่จะกลับจะจับกิน

อันนี้ตอนอ้าปาก โอ้โฮ
นี่คือพร้อมที่จะงับมากเลยนะ
เขาพยายามกดหัวมันให้หุบปากดูสิ

มันดุนะ เออก็นี่แหละก็เกือบจะหมดแรงทั้งคนทั้งงูเหมือนกัน
แต่สุดท้ายเนี่ยงูไม่ได้เขมือบลูกไก่
แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาช่วยได้ก่อนนะคะ